วันนี้คุณแพทย์นับประพาไปรายงานตัวต่อสารเป็นผลัดสุดท้ายนะคะ
ก่อนที่อายการจะพิจารณาว่าสั่งฟ้องหรือไม่ต้องรอลุ้นภายในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้
คุณแพทย์บอกว่าไม่ได้ปรึกษากับสามีนะเรื่องของคดีความเพราะว่าต่างคนต่างแยกกันสู้คดีค่ะ
นางสาวณปภาตันตระกูลหรือแพทย์นักแสดงและพิธีกรชื่อดังพร้อมทนายความค่ะ
เดินทางไปรายงานตัวต่อสารอาญารัชดาพิเศษเป็นผลัดสุดท้าย
ในคดีที่ตกเป็นผู้ต้องหาความผิดฐานฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงิน
ร่วมกับนายอัครกิจวรโรจเจริญเดชหรือเบนท์เรสซิ่งซึ่งเป็นสามีกับพวกรวม ห้า คน
ตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบรามการฟอกเงิน
ใช้เวลารายงานตัวต่อสารสักประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะคุณผู้ชม
นายอาคมคงสวัสดิ์ทนายความก็บอกว่าวันนี้มารายงานตัวผลัดที่เจ็ดจะครบกำหนดเจ็ดสิงหาคมนี้
หลังจากนี้พนักงานอายการจะมีความเห็นเป็นยังไงทางทนายความและคุณแพทย์ก็พร้อมจะยอมรับ
ซึ่งถ้าอายการสั่งฟ้องคุณแพทย์ก็จะตกเป็นจำเลยทันที
ทนายความก็เตรียมยื่นหลักทรัพย์เพื่อสู้คดี
ซึ่งก็เชื่อว่าสิ่งที่ทำมาทั้งหมดเป็นประโยชน์คาดว่าจะได้รับความเมตตาจากศาล
แต่ถ้าหากมีการสู้คดีในอนาคตก็ยังบอกไม่ได้นะคะว่าทิศทางจะเป็นยังไง
ก็ต้องรอดูการพิจารณาจากศาลก่อน
คุณแพทย์นับประพาบอกว่าตอนนี้ยังไม่อยากชี้แจงรายละเอียดของคดีค่ะ
ต้องรอให้อายการมีความเห็นในวันที่เจ็ดสิงหาคมก่อนนะคะ
ถึงจะหารือกับทีมทนายความอีกครั้ง
แต่ยอมรับว่าคดีของเธอกับคดีของสามี
ใช้ทีมทนายความคนละทีมกันในการสู้คดี
ก็ไม่สามารถที่จะให้ความเห็นได้ค่ะ
ในเรื่องของพี่เบ้นพี่บอยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ในส่วนของแพทย์กับทนายเนี่ยตอบไม่ได้นะคะ
ต้องไปถามทนายพี่เบ้นเองนะคะ

ในส่วนของเราเราตอบได้แค่ในเรื่องของเราว่า
โอเคเดี๋ยวรอดูว่าวันที่เจ็ดเนี่ยผลจะเป็นยังไง
แล้วก็วันนี้ที่เรามาก็คือทำตามหน้าที่
มาครบหกฝากกำลังเข้าฝากที่เจ็ด

สิ่งที่เราคุยกันก็คือว่าเราจะเลี้ยงลูกยังไง
น้องต้องไปหาหมอไหม ก็จะมีแค่ถามถึงว่าน้องหนักเท่าไหร่แล้ว
หรือว่ามีการไปเยี่ยมสามีไปค่ะ
แต่ในเรื่องของส่วนคดีจะไม่คุยกันค่ะ
คุณแพทย์นับประพาก็บอกด้วยนะคะว่า
ได้เข้าไปเยี่ยมสามีที่เรือนจำ

ส่วนนายนัทพลนาคคำหรือบอยผาขาวเครือข่ายของนาย
ไซสนะแก้วพิมพาผู้ต้องหาชาวลาว

ก็ยอมรับว่ารู้จักกันในฐานะเป็นเพื่อนสามีเท่านั้น
นายวงศกุลกิติพรมวงศ์อธิบดีอายการสำนักงานคดีพิเศษบอกว่า
ก่อนหน้านี้คุณแพทย์ก็ได้ยื่นหนังสือขอความเป็นธรรม

ตามหลักการแล้วเมื่อสอบสวนแล้วเสร็จ
พนักงานอายการจะนำพยานหลักฐาน

ให้ก่อนครบกำหนดฝากขังครั้งสุดท้าย
แต่ด้วยคดีนี้อยู่ในความสนใจของประชาชน
เพราะผู้ต้องหาเป็นคนที่มีชื่อเสียงในการสั่งคดีก็จะมีการประสานกับทีมโฆษกสำนักงานอัยการ